คลิปหนึ่งมันเกิดขึ้นแถวพัทยา
ผู้ชายคนหนึ่งเมามาครับขับรถกระบะมา
อ้างตัวว่าเป็นทหารยศสิบตรี
ไปชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ไปชนต่อกับรถเก๋งไปชนต่อกับเสาไฟฟ้า
คนเจ็บเต็มไปหมดลงมาก็เมาแอ
ใครจะเข้าไปห้ามท้าตีท้าต่อยเขา
แม้กระทั่งตำรวจจะเข้าไปห้ามก็โดนท้าต่อยเช่นกัน

มึงขับรถมามึงแม่งชนคนอื่นเดือดร้อน ไม่ต้องไปพูดเลย ไม่ใช่
แล้วไม่ใช่แล้วผิดผิดแล้ว พูดกูปะล่ะ เดี๋ยวกับพี่ค่ะ พี่อย่า
ค่ะขอโทษนะคะพี่พี่ไม่
ค่ะ มันคุยกันได้ค่ะพี่ พี่ฟัง

เรามีปัญหากันพอแล้วพี่โอ๊ย
ผมมันเดือดร้อนแต่กลัวใจเอง กลัวใจเอง ขอร้อง ไม่ได้ว่า
อย่าเลยนะ มันแค่มี

ค่นี้เถอะ สุดท้าย

พลเมืองดีนะเข้าไปห้ามไประงับ
เหตุเนี่ยพี่คนเสื้อน้ำเงินเนี่ยก็โดนต่อยไปนะคลิปนี้ผู้ถ่าย
ก็ถ่ายไว้แล้วก็ไปลงในโลกออนไลน์เขาบอกว่าชาย

สั้นน้ำเงินเนี่ยเมาขับกระบะ
มาพุ่งชนรถคนอื่นนะ
ก็โวยวายเหมือนบ้าคลั่งอะไรมาอ้างนี่ผม
เป็นทหารนยศสิบตรีอย่างนั้นอย่างนี้
ไล่ตีชาวบ้านไปทั่วนะตัว

ชนเขาเนี่ยนะคนอื่นเนี่ยเขาหวังดีเขา
ไปห้ามปรามนะเป็นสิบสิบคนเจ้าตัว

แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ทำอะไรนะฮะ

ทีมข่าวลงไปคุยกันกับพี่วินคนแรก
ก่อนคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเห็นเหตุ
การแล้วก็เป็นคนเข้าไปห้ามปราม
บอกว่ากระบะคันนี้ชายคนนี้
ขับโตโยต้าวีโก้มานะขับซิ่ง
วนไปวนมาหลายรอบลักษณะเมา
มาแล้วก็พุ่งชนที่วินก่อนนะฮะวิน

คือเป็นหญิงชาวต่างชาติซ้อนมาล้มลงหัว
กระแทกพื้นเจ็บหนักเลยนะครับทีนี้กระ
บะยังไม่หยุดเสียหลักไปชนต่อ

เยินเหมือนกันก็ยังไม่หยุดยังพุ่งต่อไป
ชนอีกนะไปชนเสาไฟฟ้าอีกนะ

ไปชนคนเดินเท้าลากร่าง

นี่แหละครับ เขามีลักษณะอาการเมาเมามากเลยครับ
เหมือน เหมือนคนจะ
ติ หลุดเลยอะฮะ
แต่ชนแล้วก็มีพี่เสื้อดำ
คนหนึ่งที่โดนลูกหลงต่อ
นะคือเขา
ช่วยเหลือ ผู้บาดเจ็บ
ก็มาโดนลูกหลงต่อยครับ

ตอนนี้ อ่า
รอจนสว่างมาช่วยแล้ว
ก็สักพักหนึ่งมีสายตรวจมาก็
เขาอารวาสทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ พอเหตุการณ์มัน
เกิดขึ้นนะชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัย
ก็มาช่วยมีคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยสามคนด้วย
กันระหว่างช่วยคนเจ็บอยู่คนขับ
กระบะเนี่ยยังโวยวายอยู่นะใครมาท้าตีท้า

ต่อยหมดเลยจนกระทั่งตำรวจมาระงับเหตุตำ

ยังไม่หยุดโวยวายสุดท้ายไปท้า
ตำรวจต่อยอีกอะอ้าวนะฮะภายหลังเกิดเหตุ
ตำรวจควบคุมตัวไปไปที่โรง
พักเลยก็คือนายชัยพลพุ่มคงถาม
เมาขนาดไหนล่ะนะไปตรวจวัดปริมาณแอล
กอฮอลสูงถึงสองร้อยยี่สิบแปดมิลลิ
กรัมเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เสียส
ติไปเลยแหละ เออเยอะ เกือบห้าเท่า

ก็แค่มีเรื่องเดียวให้มันพอแค่นี้เถอะ
ก็เมาแล้วขับด้วยนะส่วนประเด็นที่อ้าง

สอบแล้ว เป็นจริงนะเป็นทหารยศสิบตรีประ

สองปี ว่าสิเพราะว่าทหารเนี่ยต้อง
หัวเกลียน ใช่ อันนี้ผมยาว อ่าปลดประจำ

ตั้งอยู่แถวชนบุรีพัทยานะครับ
ถูกดำเนินคดีไปตามระเบียบนะ